คือมันเสียหลักแล้วมัน พุ่งไปทางซ้ายด้วยความรวดเร็วเลยนะฮะ ใช่ค่ะและกระแทกแรงมากอะนะคะ
นี่กล้องหน้ารถคันหนึ่งสามารถบันทึกเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุเอาไว้ได้นะครับ
ที่สำคัญก็คือ มีน้องคนหนึ่งที่นอนอยู่ในรถเนี่ย
กระจกนี้แตกแล้วก็เด็นตกลงไปข้างล่างเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วง สิบสี่นาฬิกาเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
มีลูกชายคนเล็กสี่ขวบกับลูกชายคนโตหกขวบนะครับ
น้องที่ตกลงไปเนี่ยเป็นลูกชายคนโตนะครับส่วนที่เหลืออีกสามคนก็บาดเจ็บเล็กน้อย
นี่เป็นทางด่วนกาญจนาพิเศษสายสุขสวัสดิ์บางพลีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ คือตอนที่กู้ภัยมาถึงเนี่ย
พยายามจะพาทั้งสามคนที่อยู่ข้างบนเนี่ยไปโรงพยาบาล แต่คุณแม่คุณพ่อบอกขอลงไปข้างล่างก่อน ค่ะ
เพราะลูกชายเนี่ยตกลงไปข้างล่าง ลงมาก็นี่แหละฮะ
น้องเสียชีวิตแล้วนะครับน้องกันนะครับอายุหกขวบนะครับ
นอนหลับอยู่เบาะหลังแรงชนแรงกระแทกเนี่ยทำให้น้องเนี่ย
กระเด็นทะลุกระจกรถของคุณพ่อ ตกลงมาเสียชีวิตอยู่ข้างล่าง
สูงสามสิบกว่าเมตรนะครับนี่ตอนที่คุณแม่ลงมานะครับ
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
พ่อคุณแม่ก็ทำใจไม่ได้แล้วฮะตอนที่มาข้างล่าง
นี่ด้านบนนี่ที่อยู่ข้างบนแล้วมองลงไปนะฮะ
นี่ฮะที่ลงไปข้างล่างอะสามสิบกว่าเมตรอะ
ต้องบอกว่าน้องโชคร้ายจริงนะ ส่วนวันนี้คุณพ่อคุณแม่ของน้องกันนะครับ
มายังจุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับเพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของลูกชาย
นิมนต์พระมาทำพิธีให้ใช้เวลาอยู่ตรงนี้ประมาณสิบนาทีนะครับ
ก่อนที่จะเคลื่อนร่างของน้องกันไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดพันเสด็จใน
อยู่ที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคุณอาทิตย์นะฮะ
ซึ่งเป็นคุณพ่อของน้องกันนะครับคุณอาทิตย์อายุสี่สิบเอ็ดปี
ผู้ที่ขับรถมาเมื่อวานนี้นะฮะยืนยันว่าระหว่างขับรถมาบนทางด่วน
อยู่พวงมาลัยเนี่ยมันล็อกเลยนะล็อกแบบไม่ทราบสาเหตุ
จนทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น รถคันที่เกิดอุบัติเหตุเพิ่งออกมาได้ดึง
เดือนนะครับยังป้ายแดงอยู่ไม่เคยมีปัญหาอะไร
ไม่เคยขับไปไหนทางไกลด้วยเมื่อวานนี้เป็นการขับทางไกลครั้งแรกนะฮะ
คุณอาทิตย์ยืนยันว่าขับความเร็วแค่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี่นะฮะ คือเมื่อวานนี้เขาไปธุระแล้วกำลังจะกลับบ้านแถวชนบุรี นะครับ
ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุคุณอาทิตย์บอกว่าก็คงต้องให้ตำรวจเนี่ย
ทำการตรวจสอบต่อไป ขณะนี้เขากับภรรยาคงต้องขอจัดการเรื่องงานศพของลูกชายก่อน
ถ้าผลออกมาระบุว่าสาเหตุมาจากระบบของรถขัดข้องจริงก็ต้องปรึกษาทนายความ
เกี่ยวกับเรื่องการเรียกร้องค่าเยียวยาชดใช้กันต่อไป
วันนี้เราไปที่วัดพันเสด็จในนะครับที่ตะบนบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องกันนะครับ
ญาติญาติก็จัดสถานที่ในการรอรับศพของน้องกันนะครับ
กุมภาพันธ์ ส่วนจุดที่เก็บรถ ที่เกิดเหตุนะฮะ
รถคันเกิดอุบัติเหตุ ตอนนี้อยู่ที่สถานที่เก็บรถของกลางของการทางพิเศษ
กาญจนาพิเศษบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับ
เพื่อรอตรวจสอบความเสียหายแล้วก็สาเหตุต่าง
พวงมาลัยรถยังอยู่ในสภาพหมุนไปทางซ้าย

ไม่มีสายสินอะไรผูกอยู่ที่บริเวณพวงมาลัยนะฮะ ค่ะ
นี่ฮะเห็นไหมพวงมาลัยจะหมุนมาทางซ้าย
คือทีแรกก็มีการสันนิษฐานว่าเอ๊ะ
คล้องสายสินคล้องอะไรเยอะหรือเปล่าตามความเชื่อ
แล้วมันไปขัดมันทำให้เกิดการล็อกหรือเปล่า
แต่วันนี้เราไปเนี่ยเราไม่เห็นนะ
หรือไม่รู้จะมีใครเก็บอะไรไปก่อนหรือเปล่านะ

ด้านหน้ายางล้อด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับยางแตกนะครับ
สภาพตัวถังด้านซ้ายก็พังยับเยินเลยนะฮะ
ส่วนกระจกห้องโดยสารด้านหลังข้างซ้ายแตกหลุดออกไปทั้งบาน
เห็นไหมฮะ กระจกหลังซ้าย หลังเบาะนั่งข้างคนขับอะ ค่ะ
คือคุณพ่อจะขับรถคุณแม่นั่งข้างหน้าคู่กับคุณพ่อ
แล้วก็อุ้มน้องชายวัยสี่ขวบเอาไว้ด้วย
ส่วนน้องกันวัยหกขวบนอนอยู่เบาะหลัง
ช่วงแรงกระแทกคงกระเด็นแล้วคงจะโดนช่องกระจกพอดี
กระจกก็เลยหลุดออกไปทั้งบานเลยแล้วน้องก็ล่วงลงไป
นี่นะฮะ เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบตรวจพิสูจน์นะครับทุกผู้ชมครับ
ทีนี้คำถามที่ว่ามันถ้าเกิดเป็นพวงมาลัยล็อกมันเกิดได้ไหม

ตรงนี้นะฮะเราไปถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านรถยนต์นะครับ
แล้วก็มีรายการยานยนต์เป็นพิธีกรทางรายการยานยนต์ด้วยนะครับ
คุณธีรเมษธีระชวันพงศ์หรือว่าพี่หมอดรคานะฮะ
นี่นะครับถ้าเห็นหน้าคงจำกันได้นะครับ
พี่หมอดรคาเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ฮะ
ถ้าดูจากภาพกล้องหน้ารถที่เห็นนะตอนเกิดเหตุเนี่ย
ตั้งข้อสงสัยไปที่เรื่องการเร่งความเร็วของรถ ที่มันพุ่งแรงไปหรือเปล่า
คือทางคุณธิรเมฆเนี่ยมองว่าไม่น่าจะเกิดจากการขัดข้องของรถนะฮะ
แต่มันต้องไปดูอย่างอื่นประกอบด้วยอย่างเช่น
คนขับมีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญเรื่องการขับรถขนาดไหน
ขับรถเก่งไหมหรือว่าเป็นมือใหม่
มีปัญหาเรื่องสุขภาพนอนหลับพักผ่อนเพียงพอหรือไม่
อาจจะเป็นอาการวูบระหว่างเหยียบคันเร่งหรือเปล่า
ซึ่งมันต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยแล้วก็วิศวกรผู้ผลิตรถเนี่ยมาตรวจพิสูจน์อย่างละเอียด
ทีนี้คำถามที่ว่า พวงมาลัยล็อกอะ อ่าขับ ค่ะ
ขับมาแล้วพวงมาลัยล็อกเลยเป็นไปได้ไหม
คุณธิรเมฆบอกว่าไอ้ที่ว่าพวงมาลัยล็อกโดยเฉพาะเอาสายสินไปคล้องอยู่แถวพวงมาลัย
พวงมาลัยล็อกเนี่ย ขอยืนยันว่าต่อให้ตรวจเจอสายสินผูกอยู่นะ
อันนี้ที่เราไปดูเนี่ยไม่มีนะต่อให้ตรวจเจอสายสินผูกอยู่
สายสินไม่มีส่วนที่จะทำให้พวงมาลัยเนี่ยมันเกิดอาการขัดข้องหรือว่าล็อกได้
เพราะยังไงก็คล้องอยู่บริเวณด้านนอก
มันไม่มีทางที่มันจะแบบหลุดเข้าไปขัดถึงข้างในของแกนของพวงมาลัยเลย
คุณธิรเมฆก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานอันนี้ตามหลักทฤษฎีนะฮะที่ไม่ได้ดูตัวรถอย่างแท้จริงนะครับ
ตามหลักทฤษฎีกว้างว่าเป็นเรื่องของการระหว่างเร่งความเร็ว
แล้วมีอาการวูบหรือตกใจหรืออะไรยังไงหรือเปล่า หมอเนี่ยวิเคราะห์ว่าเอ๊ะทำไม รถมันถึงพุ่งปู๊ด กับการตอบสนองของ turbocharger เขา พุ่งแล้วปาดหน้ารถใหญ่ แล้วก็ไป
ชนกำแพงนะฮะ นี่นะครับคือสิ่งที่ที่หมอสงสัยนะครับสงสัยว่าเอ๊ะอันนี้ จะเป็นเรื่องของการวูบหรือเปล่า
จะเป็นเรื่องของการที่ตกใจอะไรไหม
ที่เป็นระบบไฟฟ้า ตรงนี้ก็คิดว่าคงคงเป็นไปได้ยาก
กับเรื่องของพวงมาลัยที่ล็อกเอง

หรือมือปรับเอง อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่เมื่อวานคุณอาทิตย์ยืนยันนะฮะ

ตอนที่ขับมาเนี่ยภรรยานั่งอยู่เบาะหน้าข้างคน
ขับกับลูกชายคนเล็กลูกชายคนโตนอนอยู่เบาะหลัง
พอขับรถลงมาจากสะพานกาญจนาพิเศษข้ามสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช้ความเร็วประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
เพราะการจราจรมันคับข้างอยู่อยู่พวงมาลัยรถเกิดล็อกกระทันหัน
โดยไม่ทราบสาเหตุแล้วตอนที่รถกำลังลงจากสะพานเนี่ย
มันทำให้รถเนี่ยบังคับไม่ได้ ตนกับภรรยาก็พยายามช่วยกันบังคับพวงมาลัย
แล้วก็เหยียบเบรกเพื่อลดความเร็วแต่รถกลับเสียหลัก
หมุนไปฟาดกับขอบทางของสะพาน คุณอาทิตย์เมื่อวานเขายืนยันอย่างนี้นะ
ค่ะซึ่งต้องรอให้เจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญเนี่ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ได้อายัดรถคันเกิดเหตุเอาไว้แล้วนะครับ
เนื่องจากคนขับยืนยันว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบรถยนต์ขัดข้อง
พวงมาลัยล็อกเพราะฉะนั้นจึงต้องรอการตรวจพิสูจน์
แต่ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องความประมาทของผู้ขับขี่ทิ้งนะครับ
เดี๋ยวต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาตรวจสอบทั้งเรื่องของตัวรถเครื่องยนต์อุปกรณ์
รวมทั้งสิ่งต่างที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นได้
แต่สุดท้ายก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วย
แล้วก็จะต้องมาพูดถึงเรื่องของการมีที่นั่งสำหรับเด็กในรถเรื่องของคาซีสด้วย